ตอนนี้เตรียมที่จะเป็นวาดที่คุณพ่อป้ายแดงแล้วนะคะ

โหลูกซะยิ่งกว่าภรรยาอีก

เรียกว่าคอยอัปเดตพัฒนาการน้องพารันที่ตอนนี้
อายุคันของคุณแม่เนี่ยเจ็ดเดือนแล้วนะ
คืออัปเดตแบบใจระทึกแบบทุกวันเลย

เลือกวันคลอดให้กับคุณภรรยาแล้วอะคุณ
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับเลยว่าโอ้โหตื่นเต้นสุด
แถมยอมลดระดับความเฟี้ยวของตัวเอง
เพื่อลูกชายตัวน้อยอีกด้วยจ้า
ก็ให้เขาพักผ่อนนะฮะแล้วก็กินข้าวนอนแค่นั้นพอครับแล้วก็
ก็ประมาณไม่สิ้นเดือนพฤษภาคม

อันนี้คือดูเลิกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ดูเรียบดูเรียบร้อยแล้วครับ

เลิกก็ไม่น่าพลาดแล้วแหละคุณผู้ชม

ไม่มีลูกแท็กมีแต่รูปลูกอยู่ในอินสตาแกรม